วัดราชประคองธรรมที่นนทบุรีนะคะ
เผาศพที่ติดเชื้อโควิดไปเนี่ยเกินหลักร้อยแล้วนะคะ
แปลว่าอะไรคนตายเป็นใบไม้ร่วงค่ะ

นี่คือเหตุการณ์ครับที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
เตาเผาศพนั้นมีอยู่ หนึ่งร่างครับ
และ ด้านนอกอีกสองร่างครับ
เมื่อสักครู่ก็ไม่อยากจะไลฟ์สดนะครับ
เพราะว่ากลัวจะเห็นภาพที่น่าหดหู่
แต่ว่ามันเป็นความจริงครับเราก็ต้องทำแบบนี้จริงนะครับ
หดหูค่ะ หดหูจริง
นี่เผากันแบบศพต่อศพต่อศพเตาเผาเนี่ย

จริงคือแต่ละวัดเนี่ยถ้าโดยปกติ สามสี่ ศพก็เยอะต่อวันนะ

อันนี้ทะลุหลักร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณภัยรัฐสุดทูบ
เป็นวัยวัชกรวัดราชประคองธรรมของนนทบุรีนะคะ
บอกว่าเมื่อวานนี้แปดกรกฎาคมทางวัดเนี่ย
ได้รับร่างผู้เสียชีวิตจากโควิดอีกสองรายมาชาปนกิจต่อกันเลยนะคะ
ซึ่งเป็นผู้หญิงอายุแปดสิบแปดปีแล้วก็หญิงอีกคนหนึ่งก็คืออายุเจ็ดสิบสี่ปี
ทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด
แล้วรับศพมาดำเนินชาปนกิจศพเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยเฉพาะวัดนี้วัดเดียวร้อยกับอีกหนึ่งศพแล้วค่ะ
เป็นตัวเลขที่ทะลุหลักร้อยเป็นวัดแรกของจังหวัดนนทบุรี
นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
วัดเนี่ยคือมีผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกนำศพมาชาปนกิจเนี่ย
คือเผาอย่างต่อเนื่องนะไม่ต่ำกว่า สามสี่ ศพ สามสี่ ศพ สามสี่ ศพต่อวันนะคะ
ระยะหลังนะคะคุณภัยรัฐบอกว่าเตาของเมนเผาศพเนี่ยมันเริ่มจะประสบปัญหาแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเวลาเผาเนี่ยมันไม่สามารถเผาแล้วเผาต่อกันได้เลย
มันร้อนเดี๋ยวมันจะระเบิดคุณภัยรัฐบอกว่าตอนนี้มันประสบปัญหานั้นแล้วนะคะคือเตาเนี่ยระบายความร้อนไม่ทัน
สิ่งที่ทางวัดทำคือไปเอาพัดลมตัวใหญ่มาเป่ามาเป่าเพื่อให้เตาเผาเนี่ยมันเย็นลงไวเพื่อที่จะเผาศพต่อไปได้ต่อ
นี่คือความอนาจใจ คือจะสื่อสารว่าเผาไม่ทันแล้วว่างั้นเถอะ ใช่ค่ะนี่ค่ะคือยอดสะสมยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยคือมันน่ากลัวนะคะคือดิฉันเนี่ย
เมื่อวานนี้นั่งว่างๆเอาตัวเลขของผู้ติดเชื้อเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคม ลองมาใส่ข้อมูลสถิตินะคะ มีการดูกราฟคือถ้าเกิดว่าไปดูเดือนมิถุนายนคุณผู้ชมค่ะน่าสนใจมากมิถุนายนนะคนตรวจ หนึ่ง ครับ
คนไปพบว่าหนึ่งในหนึ่งร้อยคนเนี่ยมีผู้ติดเชื้อสามสิบสี่คน แต่กรกฎาเนี่ยหนึ่งร้อยคนที่ตรวจโควิดนะผู้ติดเชื้อห้าสิบสี่คนแปลว่าเกินครึ่ง นั่นแปลว่าอะไร ครับ ฮะ
จ หนึ่งพัน คนจะเจอห้าร้อยตรวจ หนึ่งหมื่น คนจะเจอ ห้าพัน ตรวจ หนึ่งแสน คนจะเจอ ห้าหมื่น ยิ่งตรวจยิ่งเจอที่ไม่เจอเนี่ยเพราะไม่ตรวจหรือเปล่า
นี่คือคำถามตัวโตแล้วตรวจแล้วเจอรักษาแล้วหายไหมรักษาแล้วเป็นแบบนี้ไหมใช่ไหมคะ